สภาพอากาศช่วงส่งท้ายปลายเดือน
ต้องบอกว่ามันจะมีฝนมากวนใจหน่อยนะครับ
พกร่มไว้ดีกว่ารู้ก่อนร้อนหนาวครับ
รู้ก่อนร้อนหนาว

คุณผู้ชมคะตื่นเช้ามาคนกรุงเทพหลายคนเงยมองฟ้านะคะทำไมฟ้าถึงครึ้มๆฝนเข้ามาตกได้อย่างไร
คุณผู้ชมตัวการที่ฝนเข้ามาตกในกรุงเทพนะคะ
แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมกรุงเทพมหานครนะคะ

ลักษณะแบบนี้จะอยู่กับเราไปจนถึงสัปดาห์หน้านะคะ
หลายพื้นที่ต้องเผชิญฝนตกหนักค่ะคุณผู้ชม